พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งคาดว่าจะได้รับฟังอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนธันวาคมค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณใช้ชื่อเพลงว่าการละครั้งหนึ่งตลอดกาล
โดยได้นักแต่งเพลงชื่อดังบอยไตรภูมิรัฐเป็นผู้แต่งเนื้อร้อง
ร่วมกับก้อณัฐพลศรีจอมขวัญเป็นผู้แต่งทำนอง
ยังได้มีการรวบรวมศิลปินในค่ายมาเป็นส่วนหนึ่งในการขับร้องและเล่นดนตรีด้วยนะคะ
เช่น บุรินทร์ วินสิริวงศ์ วงไมล์ ว่านธนกฤต ละอองฟอง และอีกมากมายค่ะ
ได้ให้สื่อมวลชนเข้าเก็บภาพเบื้องหลังพร้อมให้สัมภาษณ์ถึงการทำงานในบทเพลงนี้ด้วยนะคะ
ทางผมกับ ทางก้อแล้วก็บอยนะครับได้คุยกันว่าเอ๊ะเราควรจะ ทำอะไรเพื่อรำลึกถึงพระองค์นะฮะ
แล้วก็เราก็ได้นั่งคุยกัน เพราะว่าท่านเนี่ยได้ทำอะไรมากมายให้กับพวกเรานะครับ
แล้วก็ ก็คุยกันแล้วก็เลยก็กับบอยก็เลยเริ่มจากการแต่งเพลงขึ้นมาก่อน
เพลงนี้ตอนเริ่มต้นนี่คุณพี่ก้อเขาเป็นคนเริ่มดนตรีขึ้นมาครับ
แล้วก็ผมก็เขียนเนื้อครับก็ยากก็ไม่ก็ยากเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นในช่วงเวลานั้นพอ
ถือว่าเป็นอีกเป็นความภูมิใจสูงสุดอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะที่ได้ได้มาถ่ายทอดเพลงเพลงนี้ที่พี่ก็พี่บอยเป็นคนทำขึ้นมา
เพลงเพลงนี้จะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่จะทำให้น้องเหล่านั้นเนี่ยได้เข้าแบบไปค้นหาว่าพระองค์ท่านได้ ทำอะไรให้กับประเทศของเราบ้าง
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี